อันดับสุดท้าย

ความจริงก็คือความจริงนะครับ
พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ มหากาพย์หวย สามสิบ ล้านเริ่มต้นขึ้น
เมื่อปรีชาไคร่ครวนครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
เข้าแจ้งความว่าลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้า
จำนวนห้าใบซึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งได้หายไป
ก่อนที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะแจ้งตำรวจว่าร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลอดีตข้าราชการตำรวจเป็นผู้นำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลสามสิบล้านบาทแล้ว
ทำให้ต่อมาครูปรีชาได้แจ้งความว่าสลากที่หมวดจรูนนำไปขึ้นเงินรางวัลเป็นของเขาที่ทำหล่นหาย
นอกจากนี้ยังมีปนัชยาสุขผลหรือเจ๊เกี่ยวพยานอีกคนที่ยืนยันว่ามีการซื้อสลากรางวัลที่หนึ่งไป
เพราะเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีงามแล้วก็ความจริงก็คือความจริงครับเราซื้อจริง หายจริงนะครับ แล้วก็สิ่งที่ดีงาม ที่ทำมาทั้งหมด
ขณะที่หมวดจรูนยืนยันหนักแน่นว่าสลากเป็นของเขา
ความโอละเวงเข้มข้นขึ้นเมื่อบิ๊กตำรวจเมืองกาญจนบุรี
เรียกหมวดจรูนไปคุยที่บ้านพักส่วนตัว
เพื่อให้ยอมรับว่าได้เก็บสลากและไกล่เกลี่ยเรื่องเงินรางวัล
เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้หมวดจรูญแจ้งความกลับครูปรีชา
ต่อมามีการตรวจดีเอ็นเอและเก็บลายนิ้วมือ
ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เพื่อพิสูจน์หาเจ้าของสลากตัวจริง
ไม่เพียงเท่านั้นทั้งสองฝ่ายยังมีการนัดสาบานที่ศาลหลักเมือง ข้าพเจ้าได้ซื้อลอตเตอรี่เลขห้าสามสามเจ็ดสองหกมาจริงไม่ได้เก็บได้หรือมีคนหยิบส่งให้ ข้าพเจ้าพูดไม่จริง
ขอให้ข้าพเจ้าแพ้คดีความเจอกับความวิบัติภายในเจ็ดวันเก้าวัน
พร้อมทั้งครอบครัวของข้าพเจ้าด้วยถ้าข้าพเจ้าพูดจริง
ขอให้ชนะคดีความครอบครัวมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้น
สาธุสาธุสาธุ
มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คดีเหมือนจะจบลง ผลพิสูจน์ลายนิ้วมือ
พบลายนิ้วมือของหมวดจรูนบนสลากที่ถูกรางวัลแต่ไม่พบของครูปรีชา
ให้น้ำหนักว่าครูปรีชาเป็นเจ้าของสลาก
เนื่องจากมีพยานมากถึงสี่สิบปาก
และมีพยานยืนยันว่าหมวดจรูนเป็นคนเก็บได้
ยิ่งทำให้สังคมเกิดความเคลือบแคลง
กระทั่งพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น
สั่งให้โอนคดีให้กองปราบราม
จนมีการแกะรอยกู้ไฟล์คลิปเสียงคล้ายครูปรีชา
สนทนากับแม่ค้าลอตเตอรี่
และมีการนำตัวครูปรีชาไปจำลองเหตุการณ์

ตำรวจกองปราบปรามเข้าจับกลุ่มครูปรีชาที่โรงเรียน
รวมทั้งเจ๊บ้าบินพร้อมแจ้งข้อหาแจ้งเท็จและให้การเท็จ
ขณะที่ผลการสืบสวนไม่สามารถระบุได้

ให้เป็นอำนาจของศาลในการวินิจฉัย
เนื่องจากหมวดจรูนไม่มีหลักฐานยืนยัน
แต่ครูปรีชามีพยานบุคคล
แต่คำกล่าวอ้างไม่ตรงกับหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ขณะที่ทั้งคู่มีการต่อสู้ทางคดีกันไปมา

ครูปรีชาไม่ใช่ผู้เสียหายจึงไม่มีอำนาจฟ้อง
หมวดจรูนจึงเป็นเจ้าของลอตเตอรี่โดยชอบธรรม

ครูปรีชายื่นดีกาต่อสู้คดี
เพื่อรอคำวินิจฉัยสุดท้ายชี้ขาด

ความจริงก็คือความจริง